คุณผู้ชมคะที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานีนะคะ
สถานการณ์น้ำยังคงน่าเป็นห่วงน้ำยังท่วมสูงอยู่นะคะ
ประชาชนก็ต้องขึ้นไปอยู่บนที่สูงต้องมีการขนย้ายข้าวของบางคน
ต้องออกไปอยู่ที่ริมถนนเป็นบ้านพักชั่วคราวค่ะ
เราไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยนะคะ
กับคุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ

สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีขณะนี้

เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะน้ำจากอำเภอพระแสงได้ไหลเข้ามาในพื้นที่
ทำให้น้ำนะคะไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านหมู่ที่เจ็ด
คุณผู้ชมจะเห็นว่าบ้านเรือนนั้นถูกน้ำท่วมไปกว่าครึ่งหลังแล้วนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่บ้านชั้นเดียวค่ะไม่สามารถที่จะอาศัยได้แล้ว
จึงทำให้เมื่อคืนนี้นะคะชาวบ้านต่างพากันอบพยพคนย้ายสิ่งของขึ้นมาอยู่บนที่สูงริมถนนนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าชาวบ้านนั้นเขาอยู่อาศัยกันอย่างไร ที่เห็นอยู่นี้นี่คือบรรยากาศสดๆในยามค่ำคืนนี้นะคะ
มีการตั้งเต็นต์ค่ะเพื่อที่จะอยู่อาศัยนอนในค่ำคืนนี้นะคะ
บางครัวนะคะได้มีการนำเนี่ยค่ะตู้แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า มาตั้งในเต็นท์เพื่อที่จะอยู่อาศัยกันที่นี่
วันนี้ประชาชนนะคะ นี่ก็กำลังติดตามข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ จะเห็นว่ามีที่นอนนะคะ
มีตู้เย็นมีเสื้อผ้า รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆด้วย เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับชาวบ้านนะคะที่ อาศัยอยู่ที่นี่เมื่อคืนที่ผ่านมา

เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงตัดสินใจ
ไม่ย้ายก็ ของเสียหายหมด แล้วเราก็ช่วยกับพักพวกของพี่น้องกัน
ทุกคนช่วยเหลือกัน ตั้งแต่ตีหนึ่งถึงเจ็ดโมงเช้า
ไม่ต้องหลับต้องนอนกัน แล้วความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ผมอยากได้คือ ห้องสุขา กับน้ำอาบ
นั่นแหละที่ต้องการเร่งด่วนมากที่สุด แล้วมาอยู่ที่นี่นอนหลับไหมคะคุณลุง ก็
ไม่หลับหรอกมันก็หลับมั่งตื่นมั่งหลับมั่งตื่นมั่ง
หลับ หลับก็ไม่ทิ้งตัวหรอก ก็หลับก็พอพนัน ค่ะ
แล้วอาหารการกินล่ะคะคุณลุงขาดแคลนไหมคะมีไหมค
คือมีมาม่า ก็ที่เขาบริจาคมาครับ คือเรา ต้มน้ำแล้วก็ชงมาม่ากิน
กินพอประทังชีวิต เมื่อมื้อหนึ่ง ก็ อดมั่งกินมั่ง
เพราะฉะนั้นอิ่มมั่ง ของธรรมดา แล้วเต็นท์ที่เห็นอยู่นี่คุณลุง
ได้มายังไงคะ อะไรครับเนี่ยตอนนี้คือผมเช่าเข้ามา
เจ็ดวันพันหนึ่ง ถ้าเกินกว่าเจ็ดวันเราเราก็ต้องเสียอีกพันหนึ่ง
แล้วจากสถานการณ์ที่เจออยู่ถ้าเทียบกับทุกครั้งที่เคยผ่านมา
คุณลุงคิดว่าน้ำน่าจะลดระดับลงเร็วนี้ไหมคะ
ก็ประมาณสักเดือนนึง เดือนคือน้ำนี่ก็ คือไอ้เต็นท์นี้เราต้องจ่ายแน่
สองงวด พอหลังหนึ่งเขาเขาให้เจ็ดวัน พันหนึ่งเขาให้เจ็ดวัน
ถ้าเกิดวันนั้นเราก็ต้องเสียอีกพัน ก็อีก เจ็ดวัน ดีขึ้นหรือ ยัง ด
แต่สิ่งสำคัญตอนนี้ที่ต้องการที่สุดก็คือน้ำแล้วก็ห้องน้ำใช่ไหมคุณลุง
ใช่ใช่ใช่ครับ ห้องน้ำ คือมันมันเดือดร้อนกันมากทุกคน
อาบเรื่องอาบน้ำ เนี่ย น้ำไม่ได้อาบพี่พูดง่ายๆเลย สุขามันมัน มัน
สองวันแล้ว เนี่ยผมลงไปอาบน้ำเมื่อกี้สองขวด ไม่ไหว
ใช้น้ำขวดอาบ ใช้น้ำขวดอาบก่อน ครับครับครับ ขอบคุณนะคะ
นี่ก็คือเป็นเสียงสะท้อนเพียงส่วนหนึ่งนะคะยังมีชาวบ้านอีกห้าร้อยหลังคาเรือนนะคะ
อบพยพออกมาพร้อมกันเมื่อคืนนี้อยู่ที่ยาวออกไปตรงโซนด้านหลังตรงนู้นนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทีมข่าวเองนะคะ
ได้เข้าไปสำรวจในพื้นที่หมู่เจ็ดนะคะอำเภอท่าข้าอ่า
ตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินนะคะพบว่าระดับน้ำตรงนั้นนะคะ
มีระดับสูงเช่นเดียวกันบางจุดนะคะสูง สองถึงสาม เมตร
บ้านเรือนบางส่วนเกือบมิดหลังคาบ้านแล้วนะคะ
และสำหรับภาพรวมน้ำท่วมขนาดนี้ยังคงมีน้ำท่วมขังบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอพระแสงนะคะ
แต่ว่าระดับน้ำเริ่มลดลง ในพื้นที่อำเภอบ้านนาสารบ้านนาเดิม
เคียนซาและพุนพินนะคะส่วนจุดที่เกิดน้ำป่าไหลหลากก่อนหน้านี้
เจ้าหน้าที่และชาวบ้านเร่งเข้าฟื้นฟูแล้วขณะที่ทางจังหวัดนะคะ
ก็ได้ประเมินความเสียหายเบื้องต้นคาดว่าไม่ต่ำกว่า สองร้อยหกสิบ ล้านบาทค่ะ
สำหรับชาวบ้านที่นี่นะคะก็ยังคงต้องอาศัยพื้นถนน
เป็นที่พักชั่วคราวนะคะเนื่องจากว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการไว้ว่า
ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มกราคมที่จะถึงนี้จะยังคงมีฝนตกลงมาอีกนะคะ
และนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดอรพันธ์ขันทองคำ
รายงานสดจากอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ